เชื่อว่าสาวหลายคนแหละช่วงนี้ชอบเทรนด์แบบตีโอปป้าขาวตีอะไรแบบนี้

ยกใจให้กับหนุ่มหล่อผิวเข้ม
แบบสไตล์ไทยบ้านเรานี่

กับความหล่อของพี่เวียสุกลวัฒน์
หล่อระดับสามีแห่งชาติเลยก็ว่าได้นะจ๊ะ
แน่นอนว่าเสน่ห์เกินต้านของพี่เวียเนี่ย
อยู่ตรงที่ความแมนแบบไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยอะไร

คือแมนแบบที่ผู้ชายสามารถจับต้องได้
หล่อเหลายิ้มสวยพูดจะไพร้อสูงโปร่งสัดส่วนดี
ที่สำคัญความเข้มของสีผิวเนี่ย
เฮ้ยพอดิบพอดีมันกลมกล่อมมาก

เมื่อกี้ แม่ชอบมากรู้ว่าแคปไว้ในมือถือแล้ว

แต่บอกเลยว่ามันน่าเสียดายอย่างหนึ่ง
เพราะว่านางเนี่ยมีแฟนแล้ว

เฟฟได้แต่ว่าทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว

บอกเอาไว้แค่นี้ให้เสียดายเล่น

คนที่เข้มแพรวไม่แพ้ใครนะคะ

เลยคนนี้เกรทวรินทรรอยยิ้มเนี่ยโอ้โหยิ้มทีตายีนะจ๊ะ
คือไม่ต้องขาวไม่ต้องตีนะคะแต่ว่าคารมดีชนะเลิศค่ะ
เสน่ห์เขาร้อนแรงจริงนะเอาเมาก็เมาพี่แจ๊คพลอย
ข่าวเขานะคุณมีข่าวเรื่องสาวอะไรบ้างก็มีให้พอปรับไป
เป็นแบบเสน่ห์ผู้ชายอะเนาะ ไม่เท่านั้นค่ะเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทเนี่ย
การันตีความฮอตของเจ้าตัวผ่านสื่อด้วยหลายต่อหลายครั้งนะ
แต่ปฏิเสธไม่ได้จริงค่ะว่าพี่เกรทเนี่ยนะคะคือผู้ชายคนหนึ่งที่
มีความดึงดูดชวนมองจริงไม่ว่าจะเป็นรูปร่างที่สูงโปร่ง
สัดส่วนที่แบบแน่นปักด้วยกล้ามเนื้อแบบคนที่ผ่านการออกกำลังกายไปอย่างหนัก
แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มสวยทุกอย่างลงตัวไปกับสีผิวเข้มของเจ้าโตทั้งหมดนะฮะ
และที่สำคัญกาดอกจันทร์เอาไว้ค่ะว่าตอนนี้เกรทวรินทรโสด
ข้อนี้แหละชนะทุกคน
นี้ยืนยันได้นะคะเพราะว่านางโสดแล้วก็เหงามากด้วยตอนนี้นะคะ นอกจากนิสัยดีเขาก็นิสัยรวยด้วยค่ะ เพราะว่าที่บ้านเปิดร้านทองนะคะคุณผู้ชมมาปิดท้ายกัน
นิยามคำที่บอกว่า Dark Tall and Handsome
นี่คุณผู้ชมเสน่ห์ของหนุ่มเอสกันตะพงนะคะ
ไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะดูหน้าจอแล้วก็สไลด์ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
กล้ามแข็งแรงมากนะคะโอ้โหหุ่นกำยำล้ำเลิศจริงนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่ถูกใจแค่สาวนะคะคุณผู้ชม
เพื่อนสาวดิฉันหลายคนโหวตค่ะ
วันความละมุนอยู่ที่ใบหน้า
แต่ว่าความบึกบึนมันอยู่ที่ร่างกายคุณผู้ชม

ยิ่งละครเรื่องล่าสุดนะคะความร้อนแรงต้องมาแน่นอนค่ะ

นี่นะคะเล่นกับน้องนาวนะคะ

ดีจังเลยอะ ฉันจะบอกว่า

นี้เขาเป็นคุณพ่อที่หล่อที่สุดนะคะ